ที่อุบลราชธานีเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม

บุกเข้าไปฆ่าเจ้าอาวาสวัดบ้านดอนแดงใหญ่

เหตุการณ์นี้มีการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไปแล้วหนึ่งคน

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายธนวัลหรือว่าบอยยาวะโนวาส
ได้เรียบร้อยแล้วตามหมายจับของศาลจังหวัดอุบลราชธานี
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

ประการจับกลุ่มได้ที่ห้างสรรพสินค้า

ก่อนควบคุมตัวมาสอบปากคำ
โดยนายบอยร่วมกับนายสมศักดิ์โลนุชิตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ก่อเหตุฆ่าพระสุวรรณสารบุญอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
เจ้าอาวาสวัดดอนแดงใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
แล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวออกมาว่า
เป็นวัยรุ่นชายสองคนที่เข้ามาติดพันธุ์เจ้าอาวาส
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันในกุฏิ
เบื้องต้นนายธนวัลหรือนายบอย

ว่าในวันเกิดเหตุนั้นขณะที่ตัวเขาเองเล่นเฟซบุ๊กอยู่
คือเขาเป็นคนที่ชอบเล่นเฟซบุ๊กเล่นโลกโซเชียลอะไรพวกนี้นะครับ
ก็มีเพื่อนหญิงในเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าเกรด
พูดคุยกันนัดแนะกัน
ให้ไปหาที่วัดบ้านดอนแดงใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี

แต่ปรากฏว่าพอไปถึง
เจอเจ้าอาวาสที่ถูกฆ่าเนี่ยนะฮะ

ก็ให้นายบอยไปอาบน้ำอาบท่าก่อน
นายบอยก็ถามแล้วผู้หญิงที่ชื่อเกรดล่ะอยู่ไหน

เจ้าอาวาสก็บอกว่าเกรดเป็นลูกศิษย์เดี๋ยวมา
แต่บอยไปอาบน้ำอาบท่ารอในกุฏิก่อนละกัน
หลังจากที่นายบอยอาบน้ำอาบท่าออกมาแล้ว
ปรากฏว่าพระสุวรรณเข้ามาหาแล้วก็พยายามปลุกปล้ำเขา
แต่ตัวเขาต่อสู้ขัดขืนครับก่อนจะคว้าค้อนที่อยู่ในกุฏิ
ทุบหัวพระสุวรรณไปสามครั้งจนแน่นิ่งไป
ตัวเขาเองยังบอกอีกนะครับว่าพอเห็นมีดวางอยู่
ก็หยิบขึ้นมากะว่าจะแทงแต่ก็เปลี่ยนใจ
แล้วเขาก็รีบหลบหนีไปยังจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคือตำรวจก็ฟังและสอบสวนแล้ว
บอกว่ายังขัดแย้งกับคำให้การของนายสมศักดิ์ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง
เพราะก่อนหน้านี้นายสมศักดิ์ผู้ต้องหาอีกคนอ้างนะครับว่า
นายธนวัฒน์เป็นคู่ขาของพระสุวรรณ
และก็เป็นคนที่ใช้มีดแทงแล้วก็ใช้ค้อนเนี่ย
ทุบตีจนพระสุวรรณมรณภาพโดยคราวนั้นนายสมศักดิ์ก็อ้างว่า
ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรตัวเขาเองก็กลัวนะครับว่า
นายบอยหรือว่านายธนวัลจะฆ่าเขาด้วย
เขาก็ได้แต่จับพระไว้แล้วก็ดูลาดลาไว้นะครับ
แต่ล่าสุดตำรวจได้ประสานตำรวจภูทรม่วงสามสิบนะครับ
ให้มารับตัวนายธนวัฒน์แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ